ต้องบอกว่าการสอบสวนโครงการประดับตกแต่งไฟฟ้าลานคนเมืองนั้น
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจากความไม่พอใจภายในพักประชาธิปัตย์ด้วยกันเองด้วยนะครับ
จนเป็นที่มาของสตงเข้ามาขุดคุยจนพบสิ่งผิดปกติ
ซึ่งล่าสุดนายวิราชจันพิทักษ์อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์
ก็ได้เรียกร้องให้ทางหัวหน้าคณะคอสชใช้มาตรา สี่สิบสี่
สั่งให้หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ยุติการปฏิบัติหน้าที่
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก่อน
เพราะบอกว่าไม่ใช่โครงการนี้เพียงโครงการเดียวนะครับ
แต่ว่ายังมีอีกหลายเรื่องที่ไม่ชอบมาพากลครับ
โดยนายวิราชบอกว่าขอตั้งข้อกล่าวหาบริษัทที่ได้งานจัดไฟกรทมนะครับว่า
เป็นบริษัทสารพัดนึกเพราะว่ากรทมจ้างบริษัทนี้ถึง เก้า ครั้ง
ในการทำอีเวนต์โฆษณาการท่องเที่ยวให้กับกรุงเทพ
แม้แต่ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่มีการจัดซื้อเครื่องดนตรีไทย
บริษัทนี้ก็ได้งานอีกทำให้สงสัยว่าบริษัทนี้ทำไมขายทุกอย่าง
พร้อมเรียกร้องให้พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี
และหัวหน้าคอสชใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่
ดำเนินการกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องให้เป็นมาตรฐานเดียว
กับที่ใช้กับข้าราชการหน่วยงานอื่น
ขณะที่นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันนะครับว่า
ราชวงศ์สุขุมพันธ์ยังคงปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้
เพราะว่าสตงไม่มีอำนาจสั่งให้ยุติปฏิบัติการหน้าที่
ซึ่งขั้นตอนต่อจากนี้สตงจะต้องส่งเรื่องไปยังคณะกรรมการป้องกัน
และปรับปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.
เพื่อให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวน
เป็นการตั้งข้อสังเกตจากสตงที่เขาจะต้องแจ้งเรื่องไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แต่ถ้าหน่วยงานอย่างปปชมีมติออกมา เหมือนกับสตง.

หรือคสชออกคำสั่งหัวหน้าคสชเหมือนที่ให้ใครต่อใครหยุดพักปฏิบัติงาน
นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
ขณะที่นายอนุสรเอี่ยมสะอาดรักษาการรองโฆษกพรรคเพื่อไทย
ก็ได้เรียกร้องให้หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์พิจารณาตัวเอง
เพื่อแสดงสปีริตพร้อมกับย้อนถามพักประชาธิปัตย
ว่าจะแสดงความรับผิดชอบทางการเมืองในเรื่องนี้อย่างไร
ในเมื่อผู้สมัครของพักกระทำเช่นนี้นะครับ
โดยนายองค์อาจคล้ามภัยบูรณรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์บอกว่า
หลังจากนี้ทางพักคงไม่มีการพูดคุยในเรื่องนี้อีกแล้ว
เพราะเคยมีมาตรการชัดเจนว่าการทำงานของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์เป็นเอกเทศ

ยอมรับว่าผลสอบของสตงทำให้กระทบต่อภาพลักษณ์ของพรรคประชาธิปัตย์
แต่ก็เชื่อว่าประชาชนจะเข้าใจครับ